น้องหนูฟังลุงเบิร์ตนะ
ที่ท่านนั่งเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
มีแอร์เย็นมีเน็ตให้ใช้
ไปดูนักเรียนที่ลุงจะพาไปดู
ที่พยาวเขาเป็นนักเรียนในพื้นที่สูง

เขาไปหาพื้นที่ที่มันมีอินเทอร์เน็ตน่ะ

เขาไปเจอตรงข้างสวนยางแบบนี้

หนูอยู่บ้านหนูต้องตั้งใจเรียนกันนะ

เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านน้ำมิน
ตั้งอยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวครับ
เป็นนักเรียนจากบ้านห้วยเดือดอยนาง

ลงจากดอยมาหาสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

ซึ่งมีสัญญาณโทรศัพท์แรงที่สุด

เด็กหญิงพันริสาแทร่ย่าง

ทำให้ไม่สามารถเรียนออนไลน์ผ่านมือถือได้
ก็เลยชักชวนเพื่อนน้อง

จะได้เรียนทันเพื่อนนะครับ

กับอะไรคะ โอ้ เพราะว่ามัน อืม อ่ ยากันยุง มันเป็นป่าไงป่ายางอะ
ยุงมันออกมาสิครับทาซะแล้วก็เรียนออนไลน์
น้องบอกว่าอย่างนี้ก็มีความสุขแล้ว
นายนัทสรรพรมเผ่า
ท่านภูมิในการโรงโรงเรียนบ้านน้ำมินนะฮะ

ของนักเรียนทั้งหมดท่านเปิดเผยบอกว่า

พบผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าและเพื่อความปลอดภัยของนักเรียน
จึงได้ปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอนนะครับ
จาก onsite นะฮะเป็นเรียนแบบออนไลน์แล้วก็ on hand นะครับ

แต่เนื่องจากนักเรียนกลุ่มนี้อยู่บนดอยสูงครับ
ไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะ

น่ารักกันจริงส่งเสริมกันลูกดีครับ
หลังจากนี้นะครับจะนำเด็กกลุ่มนี้นะครับ
ไปเรียนบริเวณบ้านพักครูแล้วก็จะเน้นมาตรการนะครับ
แล้วก็ควบคุมป้องกันโรคอย่างเข้มข้น
จากปกติเนี่ยทางโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนกินนอนอยู่แล้วนะครับ
น่าจะดีกว่าน่าจะปลอดภัยกว่าครับ
แม้จะไม่มีสัญญาณในหมู่บ้าน อะตัวอย่างที่สอง
แต่หนูก็พยายามหาสายยางให้ได้เรียนค่ะ
สิ่งที่ต้องการคือไฟฟ้ากับสายยางในหมู่บ้านค่ะ
แล้ว ก็ ยา กันยุงค่ะเราเห็น ด้วยตาเขาเรียกว่าฟีโน ไทป์
นี่ค่ะ ก็คือว่าถ้าอยากจะเรียนแล้วทุกอย่าง

มานั่งเรียนข้างต้นยางนี่แหละ
สงสารน่ะนั่งเรือไปเขย่าขวาด้วย
สงสัยยุงคงตอม ยุงมายุงมานะคะแต่ว่าตอนนี้ได้ที่เรียนดีแล้วนะคะ